เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวความรักระหว่างมนุษย์กับสุนัข
เมื่อมนุษย์เนี่ยนะคะอยากจะรวมพลังกับสุนัขสุนัขจะให้ความร่วมมือหรือเปล่า

ก็อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยต้องสามัคคีต้องรวมพลังกัน

คุณเคยได้ยินไหมหมาเหม่อ
บางทีน้องหมาค่ะค่ะไม่ทันรู้ว่าพวกเราชวนเล่นอะไร มันคงกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ไง แล้วสักพัก ก็เอามือไป
กิดมันนี่สะกิดแล้ว อย่าเรียกว่าสะกิดดีกว่าค่ะเรียกว่าตบเถอะ ถ้าจะตัวสั่นขนาดนี้

พอมันได้สติกลับมา รีบเอามือมารวมพลัง
หมาน่ารักตัวนี้ชื่อน้องแสบนะคะ
เจ้าของเรียกเจ้าแสบเจ้าแสบ
เจ้าแสบอาจจะประมวลผลช้านิดนึง
อาจจะเหม่อลอยหรือว่าครุ่นคิดคิดอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง
บอกว่าใจเย็นนิดนึงนุษย์
แล้วก็ช่วงเวลาที่เอามือมารวมพลังแอบจิกด้วยนะ
แอบเอาเล็บเล็บจิกมือนิดนึง
อืมอ่าบางคนบอกขอประมวลผลได้ปะล่ะ

อยู่กันไปนะทั้งมนุษย์ทั้งน้องหมาอยู่กันอย่างมีความสุข
ถ้าใครอยากจะไปดูต่อเพิ่มเติมว่าเจ้าแสบเนี่ยมีวิรกรรมอะไร